ผู้ชายสองคนนี้เป็นคนงานก่อสร้างด้วยกัน
เคยเป็นเพื่อนรักกันต่างฝ่ายต่างมีเมีย

ปรากฏว่าถูกยิงสวนตายนะฮะ

ฝั่งคนยิงควงเมียหลบหนีครับ
สี่ทุ่มวันที่หนึ่งมีนาคมครับ

รับแจ้งมีคนถูกยิงตายและเจ็บสาหัส

เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในสถานที่
ก่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง

อกจากนี้ไปเจอปลอกกระสุนปืน
เบอร์สิบสอง สองปลอก
แล้วมีขวดเบียร์อยู่ที่พื้นอีกห้าขวด
บนโต๊ะกับแก้มยังมีอยู่เลยครับ

คนแรกนางสาวลักษณะวัน

อีกคนหนึ่งครับนางสาวถิติวัน
หรือว่าออมอายุสี่สิบเอ็ดเหมือนกัน

โดนยิงเข้าไปที่แขนซ้ายหนึ่งนัด

ขับกระบะหลบหนีไปพร้อมกับเมียเขา

ล่าสุดครับวันนี้

เขาขอมอบตัวผ่านทางนายกอบต.

ก็ไปรอรับตัวที่สพอูทอง

เขาบอกว่าโยนทิ้งเอาไว้แถวข้างทาง
บ้านเขาถอกนะครับในพื้นที่พระพลาชัย
ที่อู่ทองก็ไปเจอปืนลูก

เป็นหลักฐานนาทีนี้ครับ

แม่ผู้ต้องหาบอกเสียใจมาก

กับครอบครัวฝั่งคนตายและคนเจ็บด้วย

ไม่ได้ไปขอโทษด้วยตัวเองเพราะว่าไม่มีตังค์ครับ
ขอโทษผ่านสื่อจากใจของคนเป็นแม่ก็แล้วกัน
รู้ถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้น
เพราะแม่เองก็ต้องสูญเสียลูก

แต่มันเป็นสิ่งที่ลูกแม่ก็ต้องเผชิญเพราะไปทำเขาก่อน

อยากให้ลูกชายยอมรับกับชะตากรรมที่เกิดขึ้น
เป็นสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจและก่อเหตุด้วยตัวเอง
แม่และครอบครัวจะไม่ทอด ทิ้งลูก ลูก ทำไปก็

แล้วค่ะ ก็ขอโทษตรงนี้ก็แล้วกัน
นี่เอาลูกมาส่งแล้วก็ดีใจแล้วค่ะ